ความคืบหน้าหลังจากที่ไปพบศพของพระบัณฑิตเนี่ยนะคะ
มรณภาพอยู่บนรถเนี่ยนะคะทางตำรวจภูธรแม่เมาะ
ล่าสุดจับกลุ่มมือยิงพระบัณฑิตได้แล้วเพราะว่าทางญาติมือยิงเนี่ย
ประสานบอกว่าขอมอบตัวนะคะสารภาพค่ะบอกว่าที่ยิงไปเนี่ย
เพราะว่าถูกด่าเรื่องดื่มเหล้าโมโหค่ะควบคุมสติไม่ได้
ใช้ปืนลูกซองจ่อยิงเลยนะคะแล้วก็เลยหลบหนีไปค่ะ
จากเหตุการณ์ที่ไปพบศพพระบัณฑิตพร้อมเอี่ยมอายุ หกสิบเก้า ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองที่ศีรษะหนึ่งนัดจนกระโหลกศีรษะหายไปเกือบครึ่ง
เสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะตอนเดียวหน้ากระท่อมกลางป่าซึ่งเป็นกุฏิพระ
อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านศพเมาะหมู่สี่ตำบลศพป้าอำเภอแม่เมาะเนี่ยนะคะ
ช่วงสายของวันที่เก้าพฤษภาคม โดยภาพที่เห็นเนี่ยสะเทือนใจ
เพราะว่ามีสุนัขพันธ์ไทยที่พระบัณฑิตเลี้ยงไว้เนี่ย
นั่งเฝ้าแล้วก็คาบจีวอนเปื้อนเลือดอยู่ไม่ห่าง บริเวณกระจกข้างคนขับค่ะ
พบร่องรอยการเจาะทะลุของกระสุนปืนเป็นรูขนาดใหญ่
ลักษณะคล้ายกับเจาะยิงจนทำให้มันทะลุกระจกเนี่ยนะคะเนี่ย
สุนัขที่นั่งเฝ้าจีวอนเปื้อนเลือดเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะมรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
จากการตรวจสอบบริเวณกระท่อมพบว่าหน้าต่างมีร่องรอยงัดแงะ
และพบว่าปืนลูกซองยาวห้านัดและปืนขนาดจุดสองสองของพระบัณฑิตเนี่ย
หายไปด้วย ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจภูธรแม่เมาะก็เลยนำกำลังไปจับกุม
นายสากลพุ่มทองอายุ สี่สิบสี่ ปี หลังจากทางญาติเนี่ยประสานจะมอบตัวนะคะ
ใกล้กับศาลเจ้าพ่อขุนโตก่อนนำตัวไปสืบสวนสอบสวนค่ะ เนี่ยนะคะ
นายสกล นายสกลผู้ต้องหาเนี่ยก็สารภาพบอกว่าช่วงเช้าวันที่ หก พฤษภาคม
กำลังนั่งดื่มสุราทีนี้พอพระบัณฑิตกลับจากบิณฑบาตก็เลยมาต่อว่า
ตัวเองโมโหค่ะเข้าไปหยิบปืนภายในกุฏิพระ
ซึ่งเป็นปืนลูกซองยาวแล้วก็จ่อยิงพระบัณฑิตจนมรณภาพเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุหลบหนีขึ้นเขาไปค่ะใกล้กับบ้าน
ซึ่งอยู่หมู่บ้านนึงนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นำปืนไปซ่อมที่พุ่มไม้บนเขาแล้วก็ไปซ่อนตัวในป่าละเมาะ
บริเวณสารเจ้าห่างจากจุดเกิดเหตุอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
ก่อนที่ญาติฝั่งภรรยาจะมาเกลี้ยกล่อมบอกว่ามอบตัวเถอะ ระหว่างที่เขาซ่อนตัวอยู่เขาบอกว่า
โอ้โหทุกคืนมีวิญญาณพระมารบกวนแต่ไม่กลัวค่ะยังหลับได้
แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจดีกว่านะคะ ทางตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปค้นหาอาวุธปืนลูกซองยาวที่ไปซุกซ่อนไว้ในพงหญ้าบนภูเขา
ใกล้กับบ้านสถานีจนกระทั่งพบปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ
และกระสุนอีก ยี่สิบสาม นัดอยู่ภายในถุงดำ เนี่ยนะคะ ก็ถูกดำเนินคดีต่อไปค่ะ